ว่าหลังจากอยู่โรงพยาบาลมาการฟื้นตัวเป็นยังไงบ้าง

เพราะว่าณตอนนี้ถือว่าสุขภาพจิตของน้องดีขึ้น
แล้วก็ไม่มีอาการเครียดไม่มีอาการกังวลอะไร
พ่อแม่ผู้ปกครองรวมถึงญาติญาติก็สามารถเข้าเยี่ยมได้ใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นนะคะ
เรื่องนี้ค่ะนายแพทย์ทงชัยเลิศวิไลรัตนพงศ์
ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ หนึ่ง

บอกว่าได้รับรายงานมาจากนายแพทย์ชัยเวทธนภัยศาล
ผอโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
บอกว่าจากการตรวจอาการของน้องเมื่อวานนี้เนี่ย
น้องทีมหมูป่ารวมถึงโค้ชทั้ง สิบสาม คน
ทุกคนอาการค่อยดีขึ้นตามลำดับค่ะ
แล้วก็ญาติก็สามารถเข้าเยี่ยมใกล้ชิดได้แล้ว
แต่ว่าการที่ญาติจะเข้าไปเยี่ยมใกล้ชิด
ก็ยังคงต้องสวมหน้ากากอนามัย
ต้องล้างมือก่อนแล้วก็หลังเข้าเยี่ยม
คุณหมอเขาก็แบ่งการดูแลเป็นสามกลุ่ม

คือเห็นตั้งแต่ตอนแถลงปิดศูนย์
แล้วก็จะได้เห็นว่าพ่อแม่ผู้ปกครองตอนนั้นยังเยี่ยมระยะไกลอยู่เลย

ตอนนี้สามารถเข้าไปเยี่ยมใกล้ถึงเตียงได้แล้วเนาะ
เป็นคลิปเดียวนะที่ตอนนี้ยังเปิดเผย
ความเป็นอยู่ของน้องที่โรงพยาบาล
เพราะว่าแพทย์เขาไม่อนุญาตหรอกฮะ
ให้สื่อมวลชนเข้าไปถ่ายทำได้

ใช่แล้วก็สำหรับน้องที่เข้าไปรับการรักษาตัวในโรงพยาบาล

ก็คือแต่ละวันที่มีการช่วยออกมาจากถ้ำเลย
กลุ่มแรกเนี่ยสี่คนเข้ารับการรักษาตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ แปด กรกฎาคม

น้องไม่ได้มีไข้สัญญาณชีพก็ปกติ
ส่วนผลการตรวจตาโดยจักษุแพทย์ก็อยู่ในเกณฑ์ปกติ

เขาบอกว่าสองคนในกลุ่มแรกมีปัญหาเรื่องของปอดติดเชื้อ

ซึ่งคุณหมอบอกว่าตอนนี้อาการดีขึ้นแล้ว
แล้วก็ผลการเพาะเชื้อในกระแสเลือดเป็นลบ
รอให้ยาปฏิชีวนะจนครบเจ็ดวันนะคะ
ส่วนกลุ่มที่สองอีกสี่คน
เข้ารับการรักษาตั้งแต่วันจันทร์ที่ เก้า กรกฎาคม

สัญญาณชีพปกติรับประทานอาหารปกติได้ดีนะคะ
แล้วก็จะต้องรอให้ยาปฏิชีวนะจนครบเจ็ดวัน
กลุ่มสุดท้ายค่ะกลุ่มที่สาม
คนเข้ารับการรักษาวันอังคารที่สิบกรกฎาคมนะคะ
อาการทั่วไปก็ถือว่าปกติ
กลุ่มนี้แพทย์พบว่ายังคงมีไข้ต่ำอยู่
สัญญาณชีพปกติรับประทานอาหารปกติได้ดี
น้องสามคนที่มีอาการปวดหูก็ดีขึ้นแล้ว
โดยคุณหมอก็ยังคงให้ยารักษาภาวะติดเชื้อที่หูชั้นกลางต่อ
รอให้ยาปฏิชีวนะจนครบเจ็ดวัน
คุณหมอบอกด้วยนะคะบอกว่าทุกคนมีสุขภาพจิตที่ดีขึ้น
ไม่มีอาการเครียดหรือว่ากังวลกับเหตุการณ์ที่ผ่านมา
ซึ่งทางทีมจิตแพทย์นักจิตวิทยาของโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
ก็ดูแลทั้งผู้ป่วยแล้วก็ญาติตั้งแต่ต้น
ประเมินติดตามอาการอย่างใกล้ชิดทุกวัน
แล้วก็เตรียมแผนการดูแลต่อเนื่องเมื่อเดินทางกลับบ้านด้วย
ซึ่งเราก็จะได้ยินพ่อแม่ผู้ปกครองหรือว่าญาติน้อง
เวลาเข้าไปเยี่ยมบางทีมาเล่าให้กับผู้สื่อข่าวฟัง
อย่างคุณน้าของน้องโน้ตประจักษ์ก็บอกเหมือนกันนะ

ตอนนี้กินพวกแบบก๋วยเตี๋ยวได้แล้วขนมปังได้แล้ว
อะไรที่นุ่มนิ่มหน่อยอ่อน
แล้วเขาบอกด้วยนะคือกลัวน้องจะเบื่อ

เขาเปิดฟุตบอลเป็นแมชย้อนหลังฟุตบอล
โลกให้กับน้องได้ดูผ่อนคลายความเครียด

แต่ว่าผู้ปกครองทุกท่านนะพูดถึงเรื่องเดียวกัน

นะครับบอกว่าจะให้บวชที่เดียวกันเป็นเวลาเก้าวัน
อยากให้น้องมีจิตใจที่เป็นกุศล
และที่สำคัญบวชเพื่อที่จะตอบแทนบุญคุณเจ้าหน้าที่ทุกคน
โดยเฉพาะจ่าเอกสมานกุนันด้วยนะครับ
พูดถึงเรื่องของการบวชเดี๋ยวเขาก็จะมีพิธีทำบุญที่ถ้ำหลวงด้วย
วันที่ สิบหก กรกฎาคมนี้นะคะ ใช่ค่ะ เก้าโมงเก้านาที
ก็จะมีพระเกจิที่เคยมาร่วมมาร่วมพิธีครั้งนี้